ช่วงนี้จะพามาติดตามการอัปเดตเบื้องต้นนะคะ
การนับคะแนนเลือกประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
ที่ตอนนี้ทั่วโลกกำลังให้ความสนใจ
แล้วก็นับถอยหลังจับตามองการนับคะแนนไปพร้อมกันค่ะ
มาติดตามติดตามการเลือกตั้งสหรัฐ สองพันยี่สิบ นะคะ
ก่อติดสถานการณ์กันตลอดทั้งวันเลยนะคะ
เพราะว่าต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยมันสูสีกว่าที่คิด

โดยเฉพาะรัฐที่เป็นรัฐสวิงสเตจนะคะ
ที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็จำเป็นจะต้องเอาคะแนนจากตรงนี้
เพื่อที่จะได้รับชัยชนะคะแนนก็เลยค่อนข้างที่จะเบียดกันน่าดู
แล้วมันมีหลายหลายรัฐที่ยังนับไม่เสร็จ ใช่
ปัญหาอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าพอมันมีรัฐที่ยังนับไม่เสร็จเนี่ย
คือทุกคนก็ตุ้มต่อมกันอะใจจดใจจ่อ
เพราะว่ารัฐที่ยังนับไม่เสร็จเนี่ยคือรัฐสวิงสเตต
รัฐสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งเป็นคะแนนที่ทั้งสองฝ่ายใช่ค่ะ
ทั้งโจไบเดนแล้วก็โดนัลดทรัมป์ต้องการคะแนน
เพราะว่าไม่อย่างนั้นชี้ขาดไม่ได้ว่าใครจะเป็นประธานาธิบดี
ถูกต้องค่ะก็เนี่ยอย่างที่ดูคะแนนตอนนี้ที่ล่าสุดเป็นเสียงของ
คือถ้าสมมุติว่าได้รัฐใดรัฐหนึ่งมาอีกสิบกว่า

ใช่ นะคะแล้วก็ตอนนี้คือหลายคนเขาก็ดูว่า

คือจริงถ้าเทียบกับสี่ปีที่แล้ว

ใช่อาริโซน่าเนี่ยสี่ปีที่แล้วทรัมป์ชนะไป สามจุดหก
แต่ว่าตอนนี้ไบเดนมา
ไบเดนมาแล้วคาดว่าคาดว่าอาริโซน่าน่าจะเป็นของไบเดนด้วย

เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นคุณผู้ชมลองดูนะ
ตอนนี้ใบเดนมี สองร้อยสามสิบแปด ต้องการอีก สามสิบสอง คะแนน

ยังคงต้องการอีก ห้าสิบเจ็ด คะแนน
ซึ่งมันต่างกันไม่เยอะประมาณสิบคะแนนกว่า
ทีนี้ลองไปดูคะแนน ที่ จอกันหน่อยนะคะไปดูราย รัฐให้หน่อย
อยากพาคุณผู้ชมมาดูมากเพราะว่าตอนนี้เราขึ้นมาเนี่ย

ตอนนี้เนี่ยแม้จะเห็นว่าสีแดงมันดูเยอะเหลือเกิน

ตอนนี้รัฐสำคัญสำคัญที่เราจะต้องรอดู

รัฐสำคัญสำคัญที่ตอนนี้เนี่ย
ซึ่ง สิบหก เสียงนี้สำคัญยังไง
เสียงนี้ถ้าสมมุติว่าใบเดนได้ใบเดนตอนนี้สองร้อยสามสิบแปดถูกไหมคะ
ถ้าได้จอร์เจียมาอีก สิบหก เสียง

ใกล้สองร้อยเจ็ดสิบเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นถ้าดูจากแผนที่นะคุณผู้ชม
เดนจะได้เพิ่มอีก สามสิบหก คะแนนนั่นหมายถึงเขาจะเป็นประธานาธิบดีคนใหม่
ของสหรัฐอเมริกาทันทีนะคะเพราะฉะนั้นจริงจริงแล้วเนี่ย
เดนนะตอนนี้อยากพาคุณผู้ชมมาดูอันนี้ก่อน
เนวาด้าเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีการ call ก็จริงนะคะ แต่ว่าถ้าดูจาก
คะแนนตรงนี้แล้วเนี่ยเบื้องต้นคิดว่าไบเดนน่าจะได้
อ่าตอนนี้ไบเดนไปประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โดนัลด์ทรัมป์ได้ไป สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คะแนนดิบก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะ
ประมาณ สองหมื่น กว่าคะแนน ใช่ ซึ่งเนวาดาตรงนี้เนี่ยมีอยู่ หก เสียง
คิดว่าไบเดนน่าจะได้นะคะ ถ้าไบเดนได้เนวาดาบวกไป หก เสียง
ก็จะเป็นสองร้อยสี่สิบสี่คะแนนเพราะฉะนั้นขอตรงเนี้ย
อีกแค่สองรัฐ ถ้าไบเดนได้ไม่ว่าจะเป็นจอร์เจีย นอร์ทแคโรไลนา
อีกอย่างน้อยสองรัฐไม่ได้มีโอกาสเป็นประธานาธิบดีทันทีเลยนะคะ
แต่ถ้าสมมุติว่าทรัมป์ได้จอร์เจีย ถ้าสมมุติว่าทรัมป์ได้
ไบเดนหมดโอกาสเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ทันทีนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
มีอยู่ประมาณ สี่ห้า รัฐตรงนี้แหละ คือรัฐสำคัญที่ต้องรอดูว่า
จะเป็นยังไงต่อไปเพราะว่าเนี่ยค่ะรัฐใหญ่เนี่ยนับกันไปเกือบหมดแล้ว
แต่ทีนี้ความย่ำอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมค่ะ
กลับไปที่โต๊ะความยากมันอยู่ตรงที่

ตอนนี้เนี่ยมันไม่สามารถนับคะแนนได้เดี๋ยวนี้ทันที
เพราะมันมีปรายศนีย์จำนวนเยอะมากที่รอนับคะแนนอยู่
เขาบอกว่ายังมีจำนวนมากที่ยังมาไม่ถึง
แล้วคือที่สำคัญคือคนที่ไปลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า

คือเยอะมากมีเป็นร้อยล้าน

เพราะฉะนั้นคือจำนวนมันเยอะมันมี
เขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะพลิกได้นะถ้าคะแนนตรงนั้นมา
ใช่ เพราะว่าเขาบอกว่าในไปรษณีย์เนี่ยส่วนใหญ่เลือกโจไบเดน

แล้วก็ปรายศนีย์ตรงนี้เนี่ยออกมาเลือกตั้งล่วงหน้าเป็นประวัติการแถมทรัมป์
ด้วยท่าทีของทรัมป์ที่ออกมาบอกว่า
ฉันจะไม่ยอมให้คะแนนเสียงจากปรายศนีย์มันได้มีส่วนในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย

ถ้าตัวปรายศนีย์ยังมาไม่ทันเขาไม่ให้นับ
คือหมายถึงทรัมป์จะไปร้องศาลแบบนั้นเลย

ทีนี้ถ้าเทียบดูจากรัฐที่เมื่อสักครู่
คุณอรัชพรได้พาไปดูอย่างที่บอก

ไบเดนได้เนี่ยปีที่แล้วทรัมป์ชนะฟลอริดาเนี่ยทรัมป์ได้เนี่ย
ปีที่แล้วทรัมป์ก็ชนะคือส่วนใหญ่เนี่ยโอไฮโอเท็กซัสวิสคอนซิน
ต่างเหล่านี้คือทำได้เมื่อสี่ปีที่แล้วเหมือนกันแล้วปีนี้ก็คือมาเหมือนกัน
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะแต่ทีนี้ต้องดูว่ามันจะมีรัฐไหนที่เป็นตัวพลิกเก
มหรือเปล่าแล้วทีนี้เขาก็มีการตั้งข้อสังเกตไปถึงที่ว่าถ้าหากว่า
สองหกเก้าทั้ง คู่ มันก็จะต้องนำไปสู่กระบวนการของการฟ้องร้องต่อศาลอะ ถ้าเกิดเออ ทำยังไงอะ

ใช่ต้องมีการใช้สารเข้ามาช่วยแล้วก็อาจจะต้องมีการโหวตกันทั้งสภาสูงสภาล่าง
แบ่งกันโหวตว่าใครโหวตรองประธานาธิบดีใครโหวตประธานาธิบดี
ซึ่งจริงถ้าจำไม่ผิดสภาล่างเนี่ยเดโมแครตเขาครองอยู่ใช่ไหม ใช่
ส่วนสภาสูงเนี่ยเป็นของริพับลิกัน สภาสูงเนี่ยมีสิทธิ์ได้โหวตรองประธานาธิบดี แต่สภาล่างมีสิทธิ์โหวตตัวประธานาธิบดี ใช่ค่ะ อืม อ่าทีนี้คือวันนี้ก็มีการเลือก สวสสบางส่วน เออ
ที่ที่ที่จะเข้าไปอีกด้วยนะมันก็จะต้องดูตรงนี้อีกว่าเ สียงจะเป็นยังไง ค่ะเนี่ย
ลุ้นมาก คือจริงๆ ไม่อยากให้มันเท่ากันหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเกิดกระบวนการ ยากตาม มานะคะ ลุ้นไปหมด จริง มันจะ ยืดเยื้อ